คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
ลูกค้าคนหนึ่งมาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
ร้องขอให้ทุกท่านช่วยดู หน่อยครับ
ว่าเงินที่จ่ายไปมันคุ้มไหมกับสิ่งที่ได้มา
ดูสิคะกระเพราจานนี้ท่านดูสิคะ
ว่าราคาเจ็ดสิบบาทคุ้มไหม
มีกุ้งหนึ่งตัวมีปลาหมึกอยู่สามชิ้น
เออนั่นแหละค่ะคุ้มไหมคะ

หรือว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย
หมายถึงว่าลดอาหารเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมค

ยังไม่หมดค่ะ มียำด้วย ยำวุ้นเส้นค่ะ อันนั้นอะจานนั้นอะร้อยแปดสิบครับ นั่นยำฮะ ครับ
โอ้โห ร้อยแปดสิบค่ะเขาก็เลยเอามาตั้งคำถามดังๆถามชาวเน็ตว่ามันใช่หรือเปล่ามันคุ้มไหม
ใช่ไหมล่ะคุณ เออนั่นสิคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะว่าเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ลูกค้านำภาพนี้มาโพสต์ไว้หลังจากที่พาครอบครัวไปเที่ยวรับประทานอาหารนะคะ
ใช่ครับก็ไปกันที่ร้านแถวชายหาดเลยนะฮะหาดทรายน้อยหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และกะว่าคือมาทะเลคุณ สั่งกะเพราก็ต้องเป็นกะเพราทะเล อ่าน่าจะได้กุ้งเยอะ น่าจะได้ปลาหมึกเยอะนะครับ ถูกต้อง
ยำวุ้นเส้นก็ยำวุ้นเส้นทะเล แต่พอออกมาหน้าตามีอยู่แค่นี้คุณโดยเฉพาะข้าวกระเพราทะเลเนี่ย ผมว่าข้าวคงเหลือนะเพราะว่ากลับมานิดเดียว ค่ะ อ่า
ใช่หรือว่าเขายังไงล่ะกินข้าวเยอะให้ทานแป้งเยอะอย่างนี้หรอ
เอาคลุกข้าวแล้วยังไม่ทั่วข้าวเลยนะ
ใช่เออพี่เบิร์ตเปรียบเทียบได้น่าสนใจเนี่ยเขาเอามาภาพนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุว่าทริปความทรงจำข้าวกระเพราทะเลปลาหมึกสามชิ้นกุ้งหนึ่งตัวราคาเจ็ดสิบบาทแพงไหมไม่รู้
ำวุ้นเส้น๑๘๐บาทกุ้งหมึกเท่าที่เห็นช่วงข้าวยักษ์หมากแพง
จากนั้นค่ะหลังจากที่ภาพนี้โดนแชร์ออกไปนะคะคนก็สังเกตนะคะเออตั้งข้อสังเกตว่าเออเมื่อกี้บอกว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ

ก็ใกล้ทะเลเนี่ยวัตถุดิบมันน่าจะถูกหรือเปล่าเพราะหาจากทะเลนะคะ ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะฟันทง
สิ่งที่ได้กับสิ่งที่ต้องจ่ายมันไม่สมราคานะคะ
บางคนก็บอกว่าอ้าวคิดอีกมุมหนึ่ง
มันคือเมืองท่องเที่ยวราคาสินค้ามักจะแพงกว่าปกติ

แพงไปอันนี้ เออ ค่ะ ช่วงนี้ไม่ควรทำแบบนี้ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าพบเห็นว่าร้านต่างไม่ติดป้ายราคานะคะ
ก็แจ้งได้ค่ะหมายเลขของกรมการค้าภายในนะคะ

ในภาวะที่การท่องเที่ยวเป็นแบบนี้ต้องอาศัยคนไทยเที่ยว
รัฐบาลบอกว่าไทยเที่ยวไทยใช่ไหมครับ
แต่ผมบอกเลยนะครับไทยเที่ยวไทยถ้าแพงไทยไม่เที่ยวฮะ